ทึกนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามีชายสูงวัย
เป็นชายเร่ร่อนนะอยู่ถือมีดออกมาแทงคนที่กำลังยืนรอรถเมย์
คนยืนรอรถเมย์ไม่รู้อิโน่อีเหน่ถูกแทงจนได้รับบาดเจ็บ
นี่คุณผู้ชมฮะผู้บาดเจ็บนี่ลูกศรสีเหลืองนะครับ
เขาก็ไปยืนอยู่ข้างทางเพื่อจะรอรถเมย์
ดูนะฮะเนี่ยโอ้โหคุณชายเล่ร่อนคนนี้เอามีดมาจ้วงแทงแล้วก็วิ่งไล่ตามเลยนะฮะ
ชายเร่ร่อนรายนี้นะอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณป้ายรถเมย์
ริมถนนพระรามสี่ย่านบางรักในเขตกรุงเทพมนคร

อย่างที่เห็นแล้วครับโอ้โหอยู่วิ่งมาจากทางด้านหลัง

เล่ร่อนคนนี้เอามีดออกมาจากเป้นะฮะ
แล้วก็นำไปไล่แทงผู้ชายที่กำลังยืนรอรถเมย์
ผู้ชายคนนั้นต้องวิ่งหนีตายเอาตัวรอดนะฮะ
ขณะที่กล้องวงจรปิดอีกจุดหนึ่งบันทึกภาพ
ขณะที่ผู้ได้รับบาดเจ็บพยายามจะวิ่งหนี

แต่ชายสูงวัยชายเร่ร่อนคนนั้นยังคงถือมีดไล่ตาม
จะวิ่งไม่ทันวิ่งช้าก็ตามนะฮะ
ส่วนผู้เห็นเหตุการณ์แถวนั้นตกออกตกใจฮะ
ต้องหลบหนีเอาตัวรอดเพราะกลัวว่าจะถูกลุกหลงนะครับ
ก่อนที่ชายเร่ร่อนจะหายตัวไป
หลังเกิดเหตุพลเมืองดีแจ้งตำรวจสนบังรักษ์ให้เข้าตรวจสอบ
เบื้องต้นพบว่าชายคนที่ถูกแทงได้รับบาดเจ็บนั้น

เจ้าตัวยืนยันนะไม่รู้จัก
ไม่เคยมีปัญหาอะไรมาก่อนกับชายสูงอายุคนนั้น
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวไปรักษาอาการบาดเจ็บนะครับ
ก่อนที่เขาจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีครับ

เพราะว่าอันตรายนะอยู่วิ่งไล่แทงคนอื่นแบบนี้นะฮะ
ตำรวจไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ
จนรู้ว่าคนร้ายเป็นชายอายุเจ็ดสิบห้าปี
ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง

แล้วก็ต่อรถไปลงที่สถานีรถไฟดอนเมือง
จากนั้นซื้อตัวรถไฟไปจังหวัดลบบุรีเลยฮะ

โยนทิ้งระหว่างทางตอนอยู่บนรถไฟนะครับ

กลับเข้ามาอยู่แถวที่ก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง

อ้างว่าเครียดคุมสติไม่อยู่
หลังจากรู้ว่าภรรยานอกใจ เมียนอก้ ใจเขา โอ ค่ะ
หาที่ระบายก็เลยก่อเหตุดังกล่าวขึ้นนะครับ
ตำรวจตรวจสอบทะเบียนอาชญากรฮะ

แล้วก็ไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตด้วยคุณ
ทีนี้ควบคุมตัวไปฝากขังไว้ที่ศาลแขวงปฐุมวัน
เพื่อเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันตรายนะคุณนะ โอ้ โหเป็นภัยจริงฮะ ใช่ ค่ะ